รายการในคืนนี้พยายามจะหาคำตอบว่า
ในช่วงโค้งสุดท้ายใครควรจะทำยังไง
เป็นไปได้อย่างไรที่คนทั้งประเทศจะไปลงประชามติ
โดยที่ตัวเองยังไม่มีความเข้าใจ
เราสนับสนุนให้ทุกคนมีเสรีภาพในการรณรงค์
ควรจะแฟร์แล้วก็กล้าหาญ
ใจของอาจารย์ตอนนี้อยากเห็นรัฐธรรมนูญผ่านหรือไม่ผ่าน
ให้ดิฉันพูดได้ใช่ไหมคะว่ารับหรือไม่รับ
ทำได้อย่างเดียวครับต้องออกมาเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบไม่เป็นไร
เขาไปแจกเอกสารไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับใคร

ทำไมที่ผ่านมาไม่มีใครคิดปฏิรูป ขีดเส้นใต้ประชาม